หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่าไม่กังวลนะครับ
กรณีถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่มีการเชิญรวมไทยสร้างชาติ
ถึงเวลาบอกว่าจะมีคำชี้แจงที่ชัดเจน
พรุ่งนี้เนี่ยบ่ายสอง
บ่ายสองแปดพักร่วมจะคุยกันที่นี่
ที่เพื่อไทยแล้วหลังจากนั้นก้าวไกล
เขาจะประชุมต่อเลยห้าโมงเย็น
โอ้โหต้องจับตาดูอีกแล้วดูเรื่องนี้ก่อน
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
เปิดเผยถึงการพูดคุยกับสวบอกว่า
คณะทำงานไปคุยเป็นรายบุคคลไม่ได้เชิญมาที่พัก
ส่วนการพูดคุยนะครับกับแปดพรรคร่วมวันพรุ่งนี้นะครับ
วาระสำคัญคือการนำการบ้านที่แปดพักร่วม
มอบหมายให้เพื่อไทยไปดำเนินการมาเสนอ
ทั้งคำตอบของสวว่าตอบมาอย่างไร
มีความเห็นมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ต่อการจัดตั้งรัฐบาลและคำตอบของพรรคการเมืองต่างนะครับ
ที่ได้เชิญมาคุยก่อนหน้านี้เพื่อให้ทั้งแปดพักพิจารณา
ส่วนที่สวแนะนำบอกว่าหากไม่มีพักเก้าไกล
สวจะโหวตให้เนี่ยคุณหมอชนน่านบอกว่า

อย่างไรก็ตามจะนำมาคุยกันในที่ประชุมแปดพัก
ส่วนนะครับที่ได้คุยกับสวบางท่านเนี่ยนะครับบอกว่า
ไม่ได้ยึดติดว่าใครจะเป็นรัฐบาลแต่ยึดหลักการเดิม
จากการประชุมเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับ
ส่วนข้อเสนอที่ระบุว่าให้รออีกสิบเดือน
รอสวเขาหมดวาระกันไปนะครับ
แล้วในระบบรัฐสภาอีกเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเสียงน่ะ
เขาไม่ยอมเนี่ยแล้วเขารวมกันได้เสียงข้างมากนะ
เท่ากับว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับลองฟังคุณหมอชลน่านฮะ ขอจับมือกันไปสิบเดือน แต่ถ้าเสียงข้างมากในเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเขาเขาไม่ยอม แทนที่เราจะได้ตามที่เราได้นะครับ
เราไปส่งเสริมมอบอำนาจให้ ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าไม่อยากทำ ข้อแทรกซ้อนมันเกิดเกิดขึ้นได้ตลอด อันนี้คือผลกระทบด้านด้านการเมืองนะที่จะคาดการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เราคิดแบบ
โลกสวยไม่ได้ในมุมการเมืองมันมีหลายมิติครับก็ต้องเอามาประกอบมาคิดกันว่า
เกิดถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราแพ็คกันแน่นอยู่อย่างนี้เนี่ย

เขาก็มีวิธีคิดประเทศก็เป็นเจ้าของ

ส่วนกรณีที่สวสมชายแสวงการระบุว่า
หากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพวกคุณไม่พร้อมก็เลื่อนซี่ก็เลื่อนซี่

บอกว่าเป็นอำนาจของประธานรัฐสภาครับ

แต่พักเพื่อไทยไม่มีการคุยกัน
เรื่องของการเลื่อนการโหวตออกไปนะครับ
ยังเดินตามกำหนดการที่วางไว้อยู่

พักเพื่อไทยต้องการคำตอบอะไรจากการประชุมแปดพักร่วมพรุ่งนี้

นักข่าวนะครับก็ได้รับคำตอบกับคุณหมอชนน่านบอกว่า
เพื่อไทยมีหน้าที่สรุปข้อมูลที่ได้รับเข้าสู่ที่ประชุมแปดพักร่วมพิจารณา
แล้วพอถามย้ำอีกถามย้ำอีกบอกว่า
หากเพื่อไทยและก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
คุณหมอชนนั่นบอกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะเปิดช่องทางให้

แต่ต้องรอผลสรุปของแปดพักร่วมพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับพรุ่งนี้บ่ายสอง

คุณหมอชนน่านเนี่ยนะครับวันนี้ตอบหลายเรื่องเลย
เรื่องของสวที่ไปคุยเนี่ย
เขาบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปจากการหาลือกับสวนะครับ
ว่าจะสนับสนุนเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไร
กรกฎาคมนี้เพราะเป็นการหาลือรายบุคคลแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
เท่าที่ได้คุยคุยมาแค่ไหนจะเอาไปเข้าคุยในที่ประชุมร่วมวันพรุ่งนี้นะครับ
คือการเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ยนะครับ
กรกฎาคุณหมอชนน่านบอกว่าเบื้องต้นนะครับ
ได้รับแจ้งจากประธานรัฐสภาว่าจะขอเลื่อนการประชุมสามฝ่าย
ออกไปเป็นวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ทั้งนี้จะเลื่อนการประชุมออกไปหรือไม่นั้น
ตามขั้นตอนประธานรัฐสภาต้องแจ้งกับสมาชิกล่วงหน้าสามวัน
เว้นแต่เร่งด่วนถ้าเร่งด่วนแจ้งได้ภายในหนึ่งวันนะครับ
แต่ก็ยังตอบไม่ได้ว่ายังสามารถเลื่อนการประชุมได้อีกหรือเปล่า
ทุกอย่างเป็นอำนาจของประธานรัฐสภาครับ
แล้วก็อย่างภาพที่เราเห็นกันนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
โซเชียลก็ร้อนระอุเลยนะคะกับการที่มีพักอีกขั้วหนึ่งเนี่ย
มาที่ที่ทำการของพรรคเพื่อไทย แล้วก็กินมิ้นท์ช็อก
พูดคุยถึงแนวทางทางการเมืองร่วมกัน